มาดูการปราบรามยาเสพติดอีกหนึ่งคดีนะคะ
ตำรวจทหารและฝ่ายปกครองส่วนที่กำลังกันค่ะ
ไปบ้านพักครูของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดชุมพรนะคะ
ไปตรวจบ้านพักครูปรากฏว่าในบ้านพักครูเนี่ยไปเจอยาบ้า
ไปเจอไอซ์ชนิดเกล็ดใส
คนที่เป็นเจ้าของคือใครมันอยู่ในบ้านพักครู
คนที่เป็นเจ้าของคือครูผู้ช่วย
แต่ครูผู้ช่วยคนนี้นะคะยังคงปฏิเสธอยู่บอกว่า
ผมก็อยู่บ้านหลังนี้มานะแต่ผมไม่รู้ว่ายาเสพติดพวกนี้
มันเข้ามาอยู่ในบ้านยังไงเอาตอบตำรวจแบบนั้นนะคะ

ตำรวจสพนาศักดิ์พร้อมด้วยฝ่ายปกครองและทหาร
มณฑนทหารบกที่สี่สิบสี่ค่ะ
สนที่กำลังจับกลุ่มนายธนิษฐ์นุ้ยดำหรือครูหอย
อายุสามสิบเก้าปีเป็นครูผู้ช่วยโรงเรียนแห่งหนึ่ง
และนายภัยรัฐนาคสิริหรือขาวอายุสี่สิบสองปี
จับกลุ่มตัวที่บ้านพักครูนะคะในอำเภอสวีจังหวัดชุมพร

ยาบ้า สามร้อยสี่สิบแปด เม็ดไอซ์ชนิดเกล็ดใส ศูนย์จุดหนึ่งห้า กรัม
เครื่องชั่งน้ำหนักแบบดิจิทัลอุปกรณ์การแบ่งไอซ์
น้ำต้มใบกระท่อมอยู่ในกระติกไฟฟ้าหนึ่งลิตร
และอุปกรณ์อื่นอีกหลายรายการค่ะ
การจับกลุ่มครั้งนี้เจ้าหน้าที่เขาขยายผลมาจากการจับกลุ่ม

คดีก่อนหน้านี้เขาให้ข้อมูลบอกว่าครูหอย
เป็นครูผู้ช่วยอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
เป็นผู้จำหน่ายยาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่
เจ้าหน้าที่อาศัยอำนาจคอสชตามมาตรา สี่สิบสี่ นะคะบุกเข้าตรวจค้น
หลังจากนั้นไปเจอผู้ต้องหาทั้งสองคน
หลับอยู่ในห้องแล้วก็ค้นห้องไปเจอยาบ้าซุกซ่อนไว้
จากการสอบสวนนายภัยรัฐหรือว่าขาว
คนที่หลับอยู่กับคุณครูเนี่ยเขาบอกว่า
ซื้อยาบ้ามาจากครูหอยห้าครั้งละ
ซื้อครั้งละหนึ่งถุงจำนวนสองร้อยเมตร
ราคาหนึ่งหมื่นบาทแล้วเอาไปขายต่อราคาเม็ดละหนึ่งร้อยบาท
ก่อนถูกจับกลุ่มเดินทางมารับยาบ้าที่สั่งเอาไว้หนึ่งถุง
แต่ได้ร่วมกันเสพยากับครูหอย
จากนั้นเผลอหลับไปจนเจ้าหน้าที่เข้ามาจับกลุ่มได้นะคะ
ส่วนครูหอยซึ่งเป็นคนขายให้การภาคเศษค่ะ
อ้างว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
และไม่รู้ว่าใครนำเอามาไว้ในห้องพัก
ส่วนที่ยอมรับคือยอมรับว่าเสพเพราะหลักฐานมันทนโทษนะคะ
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวทั้งสองคนไปสอบสวนขยายผล

ร่วมกันครอบครองยาเสพติดไว้ในครอบครอง
เพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายค่ะ